ส่วนข่าวนี้ก็ต้องคิดซิคิดซิมีอะไรใหม่ไหม
ที่ใหม่สดใสสดชื่นระรื่นหูอะไรแบบนี้มีมั่งไหม
มีแน่นอนค่ะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลในสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ของเรานี่แหละแต่จะเป็นอะไรไปติดตามกันค่ะกับช่วงเกะกะกองไทย
มีอะไรใหม่ๆไหมคะ โอ้ย มีอะไรใหม่ๆไหม ไม่มีค่ะ
โอ๊ยไม่มี โอ๊ยมีอะไรใหม่ๆไหมอะ มี

มีอะไรใหม่ๆไหมอะ มีข่าวเช้าหัวเขียวของเราไง เออไป Okay.

พลอย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้ำแข็งเถอะพลอยไปบันเทิง

หัวเขียวและข่าวเช้าหัวเขียวตีห้าครึ่งถึง
แปดโมงครึ่ง สดถึงใจ เพื่อนยามเช้า คุยครบรถ

ห้องข่าวหัวเขียวจะเป็นเพื่อนคุณทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงแปดโมง
แต่ว่าวันนี้ปล่อยต้องไปก่อนแล้วรู้สึกอายจนหน้าชาเลยค่ะ

ดูสิคะคิวยาวเป็นกิโลเลย
คนแห่ไปขอโชคกับพี่สาวต้องเช็คคิวให้ดีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเที่ยว
จะขอจากตรงนี้ก็ได้นะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฝนตกหนักทั่วไทยเลย
ฉะนั้นถ้าพี่จะออกจากบ้านอย่าลืมพกร่มด้วยครับ
เพื่อนยามเช้า คุยครบรถ สดถึงใจ
ห้องข่าวหัวเขียวและข่าวเช้าหัวเขียว
จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง แหม
อย่างนี้แล้วก็เปิดไทยรัฐทีวีของเราทั้งวันทั้งคืนไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้คุณจะไปแย่งหน้าที่เขาเหรอคะคุณ
ไม่ก็เพลินเห็นสองหนุ่มเขามาชวนก็เผลอตัวเผลอใจเดินตามเขาไปเฉยเลยงง